อีกหนึ่งนัดวันนี้เป็นอย่างไรเราติดตามกันครับ
บรรยากาศในงานแถลงข่าวความพร้อมนะครับของทั้งคู่นะครับ
ทั้งบุรีรำแล้วก็เซโซโอซาก้าดีกรีแชมป์เอ็มเพอร์ครับของญี่ปุ่น
เจ้าถิ่นครับโบซิด้าบอนโดวิชและจักรพันธ์แก้วพรม
กลางของทีมบอกว่าการขาดเดียโก้หรือซันโต้กองหน้าตัวเก่ง
ที่ติดโทษแบนแล้วก็สุชานุนุ่มกัปตันทีม
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากแต่ทุกคนนั้นจะทำงานเป็นทีม
และทุกเกมมีความสำคัญหมดจึงเชื่อมั่นนะครับในใจของนักเตะทุกคน
แล้วก็มั่นใจว่าจะเอาชนะได้โดยเกมระดับเอเชียนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
สิ่งสำคัญคือสมาธิครับกับบทเรียนที่เกิดขึ้นในเกมที่แล้วที่เปิดบ้านแพ้เจจูไปศูนย์ต่อ
ที่เซราโซซาก้าครับโดยยุนจองวานเฮดโค้ชนะครับแล้วก็ไดจิอากิยามะ
ผู้เล่นตัวเก่งก็บอกว่าแม้บุรีรำจะไม่มีดีโอโก้แต่ก็ยังมีทีมที่แข็งแกร่ง
แล้วก็เริ่มต้นสองเกมแรกด้วยกันมีเพียงหนึ่งแต้ม
แต่เชื่อว่าความกระหายของบุรีรัมย์นั้นจะสามารถนะครับทำให้ทีมนั้นเจองานหนัก
แต่ก็มั่นใจว่าเซโซจะเอาชนะได้ถ้าไม่ประมาทครับ